รถหงรถแห่ไปตามซอกตามซอยไหนก็มีแต่ความมันละ เออ
น้องใบตองยังอดใจเต้นไม่ไหวเลยนะ
เนี่ยนี่คุณผู้ชมครับ
บอกเลยนอกเหนือจากคนแล้วยังมีบางสิ่งบางอย่าง
ที่พอรถแห่ผ่านก็อดใจไม่ไหวจริง
ริง สุดยอด คุณ โอ้โห น้องใบตอง
คุณเคยเห็นฝาโอ่งแดนไหมล่ะ?
ดิฉันคิดว่าจะต้องมีสัตว์อยู่ข้างในแน่นอน
ไม่มี ในนี้น่ะไม่มีอะไรเลย
แต่ว่ามันลุกขึ้นมาแดนด้วย
มันอดใจไม่ไหวจริงรถแห่มันโจ๊ะฮึมโจ๊ะฮึม
สนุกสนานเลยทีเดียวฝาโอ่งยังสะเทือน
เอาจะบอกแบบนี้คลื่นเสียงอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ใช่ไหมพอเปิดดังหนักเข้าเบสมันทุ้ม
ทุ้มตุบตับตุบตับตุบตับ
ฝาโอ่งกระพือสุดยอดเลยอะคุณ
นั่นน่ะสิ มันมันจัดอะนะ
เอ้าแต่ถ้าทำให้ฝาโอ่งที่อยู่ระยะไกลอย่างนี้สะเทือนได้
แสดงว่าแปลว่าคนที่อยู่ใกล้นี่หูหนวกไปแล้วนะครับ
มันน่าจะเป็นจังหวะดึบของเบสของอะไรไหม

หูแตก เออดิฉันเคยนะร้องเพลงอยู่หูสังกษีสั่นเลยอะ

อันนี้ก็ต้องต้องยังไงดี

อะไรแบบนี้แล้วก็มีการประกาศก่อนว่าจะมีการใช้เสียงหรืออะไรช่วงไหนยังไงนะคะ